คุณผู้ชมผมพาไปดูแต่ละจังหวัดกันหน่อยนะฮะมีจังหวัดน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าก็มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมานะหลายพื้นที่เหมือนกันพาไปที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยคุณผู้ชมครับมีการแถลงข่าวว่ามีการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายที่ห้าเป็นบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยนเรศวรมีประวัติไปเฝ้าแม่แม่เขา

ใช้ชีวิตตามปกติไปตะเวนกินเหล้าเมายาในหมู่บ้านกับเพื่อนกับคนนั้นคนนี้
ทั้งสามรายเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อยู่ที่ป่าตองมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
แน่นอนนะฮะมีประวัติไปสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสถานบันเทิงบริเวณ
ซอยบางลาตำบลป่าตองอำเภอกระทู้บ่อยครั้ง
สัมผัสกับต่างชาติอีกหลายคนทีเดียว
แล้วก็ไม่แสดงอาการด้วยนะครับ
ทำให้ตอนนี้ทางจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
มีการยืนยันมาแล้วตั้งแต่ห้ามกราคมถึงหกเมษายน
มีอาการเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย
และอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
รายจำนวนนี้รอผลการตรวจจากห้องแล็บอีกหนึ่งร้อยสิบราย
ถ้าผลเป็นบวกก็จะเพิ่มขึ้นอีกร้อยกว่าลายทีเดียวนะครับ